คุณผู้ชมคะมาดูอุบัติเหตุบนท้องถนน
เป็นเหตุการณ์ที่ต้องใช้คำว่าเป็นอุทาหรณ์จริงนะคะ

เขาขับรถบนทางด่วนบุรพาวิถี
ปรากฏว่ารถยางระเบิด
เขาก็ลงจากรถมายืนข้างรถ

ชนท้ายรถเขาแล้วก็รถเนี่ยพลิกคว่ำไปทับ
จนสุดท้ายเสียชีวิตนะคะ

ของโดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับนะคะ

รถบรรทุกหกล้อฮีโนสีขาว
เสียหลักพุ่งชนท้ายรถกระบะอีซูซูสีขาว
ซึ่งบรรทุกหัวหอมกระเทียมมาเต็มคันรถล่ะค่ะ
ส่งผลทำให้หอมกระเทียมเกลือนถนน
แล้วก็รถเนี่ยไปทับร่างนายเชือนประนางรองอายุ สามสิบสาม ปี

ซึ่งเป็นคนขับรถกระบะอีซูซูนะคะ
คือเขาขับรถกระบะมาแล้วรถเนี่ยยางระเบิด
เขาก็จอดรถลงไปยืนข้างรถ
ปรากฏว่ารถบรรทุกวิ่งมามาชนท้ายรถ
แล้วรถก็พลิกคว่ำโครงหลังคาเหล็กอะค่ะ
ไปทับร่าง จนเสียชีวิต ค่ะ
ตอนที่นำร่างออกมาก็ต้องใช้แม่แรง

เหตุการณ์เกิดขึ้นบนทางด่วนบุรพาวิถีช่องขาออก
ก่อนลงด่านบางพลีน้อยประมาณสักห้าร้อยเมตร
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณชั่วโมงหนึ่ง
จะสามารถเปิดการจราจรได้ตามปกติ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาคนขับรถบรรทุกนะคะ
ขับรถโดยประมาทเป็นเหตุทำให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และควบคุมตัวไปดำเนินคดีต่อไป
เจ้าหน้าที่กู้ภัยทางด่วนก็เลยฝากเตือนคุณผู้ชมค่ะ
สำหรับใครที่ใช้บริการทางด่วนพิเศษ
ไม่ว่าจะเป็นเส้นทางไหนถ้ารถเสีย
ถ้ารถมีปัญหาให้โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ห้ามลงจากรถเด็ดขาด
ใช่ค่ะ เพื่อความปลอดภัยค่ะอยู่ในรถก่อน

อยู่ในรถเปิดไฟฉุกเฉินแล้วก็โทรแจ้งเจ้าหน้าที่
อย่าลง เด็ดขาด มัน อันตราย กว่า พอ ลงมาจากรถเนี่ยบางทีเนี่ยมันเกิด เหตุการณ์แบบนี้ไม่คาดฝัน

ใช่ค่ะคือถ้าเจ้าหน้าที่ยังไม่มาอย่าลงจากรถเอง
หรือถ้าต้องลงจริงเอากรวยหรือว่าไฟไปตั้งไว้

ถ้าทำได้นะนะคะนี่ก็เป็นอุทาหรณ์อีกหนึ่งเรื่อง
สำหรับอุบัติเหตุบนท้องถนนค่ะ